รายงานตัวเลขที่เราขึ้นมุมจอเนี่ยหลายคนก็รู้สึกว่าใจชื้นมากขึ้นนะคะ
เพราะว่าตัวเลขผู้ป่วยลดลงคนรักษาหายเพิ่มขึ้น
แต่ก็ยังวางใจไม่ได้กาดตกไม่ได้ประมาทไม่ได้นะคะ
พาไปดูสามจังหวัดทางภาคใต้กันหน่อย

เพราะว่ากำลังต้องต่อสู้กับการควบคุมการแพร่ระบาดในพื้นที่

ตอนที่ชุมพรตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ
กลายเป็นสถานที่แพร่โควิดสิบเก้าไปแล้วใช่ไหม
ล่าสุดค่ะนายพิสิทธิฤทธิพิชัยสงครามในอำเภอท่าแซะ
พร้อมด้วยผู้นำหมู่บ้านเนี่ยต้องประกาศมาตรการเด็ดขาดนะคะ
ห้ามคนไม่มีความจำเป็นเข้าหมู่บ้านเลย
บ้านดวงดีเนี่ยเพราะว่ามีครอบครัวถูกกักตัวอยู่สามครัวเรือนด้วยกัน
รวมแล้วเป็นหกคนเพราะว่าหกคนนี้ไปสัมผัสกับผู้ป่วยติดเชื้อ
เพื่อช่วยเหลือตอนที่ถูกกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วันนะคะ
แล้วก็ไปติดเชื้อมาจากโรงพยาบาลค่ะ

แล้วก็ครอบครัวสามครอบครัวหกคนนี้ก็เคยไปช่วยเหลือสามีภรรยาคู่นี้

ซึ่งนายจรูนศักดิ์นุ่นแก้วผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดบ้านดวงดีและเจ้าหน้าที่
เขาก็มีการตั้งด่านตรวจคัดกรองบริเวณทางเข้าออกหมู่บ้านเข้มงวดมาก
เพราะว่าพื้นที่ติดกับชายแดนด้วยนะคะ
ก็ใครที่จะเข้าหมู่บ้านถ้าไม่มีความจำเป็นเขาก็จะไม่ให้เข้าค่ะ
แต่เขาก็ดูแลนะคะมีการนำถุงยางชีพจากเหล่ากาชาติไปมอบให้กับชาวบ้านที่ถูกกักตัวด้วย
ส่วนที่กระบี่ค่ะตอนนี้โอ้โหในอำเภอกเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ปวดหัวมากนะคะ
นายสมบูรณ์เต็มชื่อโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวระบายความอัดอั้น
หลังจากพบผู้ป่วยโควิดเพิ่มขึ้นเป็นเก้ารายแล้ว
จังหวัดเนี่ยเคยประกาศเป็นพื้นที่สีแดงแล้วปิดเส้นทางเข้าออกเกาะก็แล้ว
ก็ยังคงมีคนฝ่าฝืนคำสั่งค่ะนายอำเภอกเกาะลันตาโพสต์เลยบอกว่า
กฎหมายล้านฉบับข้อบังคับแสนข้อคำร้องขอหมื่นคำ
พร่ำวอนพันวลีถ้าไม่มีคนทำตามก็ยากที่จะหยุดยั้งภาวะวิกฤต
ขอกราบแทบเท้าเนี่ยคือมันคือความอัดอั้นจริงเขาพยายามแล้ว
แต่คนก็ยังคงฝ่าฝืนก็มีชาวเน็ตเข้าไปให้กำลังใจกันเยอะมากนะคะ
ให้กำลังใจแล้วคนที่อยู่ในพื้นที่ก็ต้องให้ความร่วมมือด้วยนะ
กระบี่ก็จะได้ผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน
ส่วนบรรยากาศพรมแดนที่สุไงโกลกจังหวัดนราธิวาสค่ะ
ก็มีคนไทยที่เดินทางไปทำงานในมาเลเซียเข้าประเทศเป็นวันที่สามแล้วนะคะ
วันนี้มีการแสดงความประสงค์จะกลับไทยและ ผ่านสถานกงสุลแล้วก็สถานทูตหนึ่งร้อยคนเข้าประเทศมาแล้วสี่สิบสี่คนค่ะก็จะต้องผ่านกระบวนการคัดกรองแล้วก็กระบวนการกักตัวตามที่ทางภาครัฐกำหนดนะคะ